ดอกบัวหลวงเขาไปทำชาได้ใช่ไหม

เพราะว่ากาแฟร้านที่คุณชนะจะพูดถึงเนี่ยนะ
เป็นร้านที่เปิดมานานกว่าห้าสิบปีแล้วนะคะ

มีเอกลักษณ์เฉพาะแล้วก็น่าสนใจมากเลยนะคะ
เราไปดูกันหน่อยดีกว่าร้านนี้อยู่ที่ไหนอย่างไรนะคะ
เจ้าของร้านกาแฟโบราณเจ้าเก่าเจ้าดังของชาวสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย

เมนูยอดฮิตของที่นี่ก็คือกาแฟร้อนและไข่ลวก
ซึ่งสูตรก็ได้มาจากคุณพ่อนะคะ
ตัวกาแฟจะชงแบบเข้มข้นเลย
โดยจะเปลี่ยนผงชงกาแฟบ่อย
เพื่อให้ได้รสชาติที่มันเข้มข้นสดใหม่เสมอ
หวานหอมกลมกล่อมอย่างลงตัวนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูชาโอเวนตินร้อนด้วย
เวลาทานเนี่ยค่ะเขาก็จะสั่งมาพร้อมกับไข่ลวก
ที่ใช้เทคนิคการลวกให้สุก

ทานกันแบบอร่อยกลม
ได้พลังงานได้ความสดชื่นในยามเช้านะคะ
โดยขายกันมายาวนานแล้วนะคะ

ส่วนไข่ลวกในราคาแก้วละสิบสองบาทค่ะ
เห็นว่าขายมายาวนานเก่าแก่แบบนี้เนี่ยนะคะ
ลูกค้าก็มีทั้งลูกค้าเจ้าเก่า

ตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นผู้สูงวัย
อย่างมีคุณภาพก็ยังแวะเวียนมาไม่ขาดสาย
มีลูกค้าใหม่มาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะมาชิมกาแฟทานไข่ลวกแบบนี้
จังหวัดสุโขทัยเปิดยามเช้าตั้งแต่ตีห้า
บอกเลยนะแก้วละแปดบาทแบบนี้หาทานแทบไม่ได้นะครับ

แล้วก็ในสมัยผมตอนยังละอ่อนเด็ก

ก็อยู่ที่ประมาณสักแก้วละ

สุโขทัยเนี่ยผมบอกเลยนะมีร้านที่เป็นร้านกาแฟแบบโบราณแบบนี้เยอะมาก

ผมเคยอยู่ที่สุโขทัยมาก่อนโอ้โหร้านกาโฟงร้านกาแฟเยอะ
เวลาไปเจอก็อาโกอาเฮียอาโกอาโกเอาโกโก้ถุงหนึ่ง โกโก้หน่อยอะไรแบบนี้ อาโกอาโกโก้หน่อย เป็นแบบเมนูของแบบเด็ก ๆเป็นแบบสภากาแฟ ถุงหนึ่งสมัยนั้นถ้าเป็นแบบ
แต่เนี่ยแปดบาทนี่ยังถูกอยู่นะ

วันโลกนะก็ไปกันนะคะ